วิศนุเบรกธนทรฉีกรัฐธรรมนูลสุ่มเสี่ยงนะครับ
หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางพรรคของพรรคอนาคตใหม่
เขามีการประชุมกันหาบริการ

ก็คือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเอง
หลังจากนั้นมีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน

เรื่องของรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
โดยมีการพูดถึงรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูลที่เหมือนจะให้แก้ได้

เพราะว่ามีสวสองร้อยห้าสิบคนในฝั่งของพลเอกประยุทธ์

แล้วจะต้องทำอย่างไรกับรัฐธรรมนูล

เราจะดึงจิตวิญญาณ
รัฐธรรมนูลปี สี่สิบ กลับมา

แนวคิดการแก้ไขรัฐธรรมนูลหรือไม่

ไม่มีการแก้ไขแก้ไขไม่ได้

กลายเป็นคำพูดที่ทั้งผลเอกประยุทธ์จันโอชา
รองนายกวิศนุที่ดูแลด้านกฎหมาย

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายยกรัฐมนตรี

จะทำอะไรขอให้ใช้สติปัญญา
ใคร่ครวนอย่าว่า

เพราะจริงแล้วกฎหมายให้ความเป็นธรรม
ผมก็มองทุกพักอะนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของคอสชเขาจะติดตามอีกทีนะ
ว่าการเป็นการใดก็ตามมันเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
มีข้อบังคับอะไรต่างอยู่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ขอให้ใช้สติปัญญาไข้ครวนนะครับ
อย่าเอากฎหมายมาเป็นอุปสรรคนะ
เพราะกฎหมายเขามีไว้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ
ทุกพักเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดจาให้ใครเสียหาย

การเป็นการจัดหาสมาชิกพักอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก็การที่จะมาติติงนะและให้ร้ายต่างมันสมควรหรือไม่
ก็ต้องไปดูในประเด็นข้อกฎหมายนะครับ
ส่วนทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงการพูดของนายธนทรนะครับ

เพราะไม่ถึงขั้นประกาศเป็นนโยบายพัก
และเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะพูดอย่างนั้นได้
ส่วนจะทำได้จริงหรือไม่ส่วนตัวไม่ทราบนะครับ
แต่ขอขีดเส้นใต้คำว่าฉีกทิ้งไว้หน่อย

ขีดเส้นใต้คำว่าฉีกทิ้งไว้หน่อยนะครับ
เพราะถือว่ารุนแรงและจะทำให้เป็นปัญหาได้
ยามนี้อย่าไปพูดอะไรให้มันเป็นปัญหา
พยายามให้พูดให้อยู่ในร่องในรอยจะดีที่สุด
ใครพูดอะไรทุกคนต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง
นี่เป็นคำปรามมาจากนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รองนายยกรัฐมนตรีนายวิศนุเครืองาม
ที่ดูแลข้อกฎหมายนะครับ
อกจากนี้นะครับยังมีกระแสข่าวว่ารัฐบาล
ตอนนี้ได้จัดทำระบบการประชาสัมพันธ์เชิงรุก
เพื่อเป็นช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำคัญของรัฐบาล
ไปยังข้าราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอิสระทั่วประเทศ
ที่มีจำนวนรวมกว่า สอง ล้านคน
โดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ส่วนราชการทั่วประเทศ
สำนักนายยกรัฐมนตรีเป็นผู้รวบรวม

เพื่อเริ่มต้นโครงการในช่วงต้นเดือนมิถุนายน
โดยนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีบอกว่า

มีการปล่อยข่าวลวงผ่านโลกออนไลน์
ทำลายภาพลักษณ์ของรัฐบาลจำนวนมาก
จำเป็นต้องมีช่องทางในการสื่อสาร

อธิบายข้อเท็จจริงให้กับประชาชนต่อไปนะครับ

ไม่ต้องใช้งบประมาณดำเนินการแต่อย่างใด
เพราะเป็นเพียงการตั้งกรุ๊ปไลน์

แต่ว่าทางพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ก็

ข่าวต่างในโลกโซเชียลที่เผยแพร่ออกไป

เจอเอาผิดด้านกฎหมายแน่นะครับ